เอาล่ะนะครับมาทางด้านข่าวบันเทิงกันบ้างดีกว่า

ประเด็นต่อมาก็คือสั่งสอบเส้นทางการเงินของหนุ่มบอลเลย
ที่เมื่อวานเรา จะใช้คำว่าซวยซับซวยซ้อน ไหม ใช่ อันนี้คือ โอ้โหนี่คือเขาเรียกว่าขุดถอนรากถอนโคน หน้าหนึ่งกันเลยนะเนี่ย กระทืบตัวเองก็ไม่ได้กระทืบด้วยนะ แต่ว่าอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ไม่ได้ห้าม ถูกต้อง
ตอนนี้ลื้อบาร์แล้ว นี่เลยรับโชค ปุ๊บปั๊บรับโชค นะครับผมนะฮะ
สั่งสอบเส้นทางการเงินของบอลกฤษณะครับ
ผู้ต้องหาสั่งการรุมยำลูกชายนายพลก็คือน้องเจมส์บอลนั่นเอง
พลตำรวจตรีครับภูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์นะครับผม
เรียกประชุมพนักงานสอบสวนคดีดังกล่าวนะครับ

พลตำรวจตรีนะฮะพูนทรัพย์ก็เปิดเผยว่าสั่งการให้ตำรวจ ตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายบอลกฤษณะแล้ว

เนื่องจากแม้จะเป็นคดีทำร้ายร่างกายไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ
แต่หากตำรวจมีข้อสงสัยมีพยานเพิ่มเติมว่า

ก็สามารถตรวจสอบเส้นทางการเงินของผู้ต้องหาได้นั่นเอง
แล้วก็ขณะนี้พนักงานสอบสวนสอบปากคำพยานไปแล้วกว่า ยี่สิบ ปากนะครับ

ส่วนเพื่อนดาราอีก สิบเอ็ด คนอยู่ในระหว่างเรียกมาสอบสวน
หากไม่มาเนี่ยจะออกหมายเรียกครั้งที่สอง
ถ้าไม่มาอีกก็จะมีความผิดฐานขัดหมายเรียกเจ้าหน้าที่พนักงาน นะครับ เข้าไป
ส่วนกรณีผู้ต้องหาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนั้นเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่พบว่ามีการข่มขู่พยานแต่อย่างใด
แต่ตำรวจเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ

ถูกต้องครับคือปล่อยประกันตัวไปแล้ว

เพราะว่าห้ามออกนอกประเทศห้ามข่มขู่พยาน

ตัวแทนเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดเชียงใหม่
เครือข่ายสถาบันอุดมศึกษารู้เท่าทันแอลกอฮอลภาคเหนือตอนบนนะครับ
เครือข่ายชุมชนเมืองรักเชียงใหม่นะครับ
ร่วมกันยื่นหนังสือให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ส่งไปถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชา

เรียกร้องให้ใช้มาตราสี่สิบสี่ครับ
จัดระเบียบโซนนิ่งสถานบริการและร้านเหล้าที่จำหน่าย
โอ ย รอบสถานศึก๊ ษา ในจังหวัดเชียงใหม่
และรอบวัดในเชียงใหม่ด้วยนะครับ

ถูกต้องฮะตอนนี้เป็นลูกโซ่

ต่อมานะครับพลตำรวจตรีภูลทรัพย์เนี่ยประเสริฐศักดิ์

เชิญเจ้าของสถานที่ประกอบการร้านอาหารร้านเหล้านะครับ
กว่า สองร้อยเจ็ดสิบ รายมาประชุมร่วมกัน
อันนี้ของทางเชียงใหม่ เชียงใหม่ ของทางเชียงใหม่

เพื่อทราบนโยบายในการบังคับใช้กฎหมาย
ห้ามเปิดเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดคือเที่ยงคืน
ห้ามจำหน่ายสุราให้กับเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
และห้ามเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าไปใช้บริการนั่นเอง

และล่าสุดขณะนี้ทางด้านของตลาดมารินพาซ่านะฮะ
ได้จ้างรถเคนขนาดใหญ่มาลื้อถอนหลังคาร้านมาลินสกาย
สถานที่เกิดเหตุให้กลับไปอยู่ในสภาพเดิม
ตามคำสั่งของเทศบาลตำบลช้างเผือกอำเภอเมือง

ทีเดียวนี่คือหมดเลย

บอกแล้วเดี๋ยวนี้เนอะเวลาจะทำอะไรทีนึงมัน
นี่คือจากการที่หมั่นหน้ากันประมาณนึง
ถูกต้องมีความกึ่มจากเครื่องดื่มเล็ก

ก็อย่างน้อยมันต้องควรแก้มาตั้งนานแล้วหรือเปล่า

เอาแค่นี้ก็พอแล้วใช่ไหม
ใช่ได้ยินไวไฟมาตาโตเลยไม่ต้องห่วง
ไม่หลุดเลยค่ะ แล้วก็ฟรี Wi-Fi ด้วย

อะไรคะ password อะไร Password อะไร อะไรนะ
ใช่เข้าได้เลยไม่ต้องถอดรองเท้าด้วย เข้า Wi-Fi พี่อะสบายโด